ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะเจอวิกฤตภัยแล้งอย่างรุนแรงนะคะ
จากปรากฏการณ์เอลนิโยทำให้พื้นที่นาข้าวต่างๆนั้นมี
ได้รับผลกระทบจากฝนทิ้งช่วงต้นข้าวก็แห้งขาดน้ำค่ะ
ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เป็นภัยสิ่งแวดล้อมนะคะ จนกระทั่งลามไปถึงภาคเกษตรและก็รายได้ในชุมชน
นายพิลาการินชาวนาในพื้นที่บ้านหนองหอยตำบลจระเข้อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะคะ
เนี่ยค่ะต้องมีการนำเครื่องตัดย่ามาตัดต้นข้าวในนากว่าสามไร่ค่ะ
เพื่อที่จะรอฝนที่ตกลงมาเติมน้ำในนานในพืชผลทางการเกษตรต่างนะคะ
หลังจากที่ต้องประสบปัญหาเรื่องของฝนทิ้งช่วงไม่มีน้ำฝนทำให้น้ำในนานั้นเริ่มแห้งขอ
ต้นข้าวขาดน้ำก็เริ่มแห้งตายค่ะซึ่งถ้าหากว่าไม่มีฝนตกลงมาแบบนี้
ตลอดหนึ่งสัปดาห์หลังจากนี้ก็คาดว่าผลผลิตจะเสียหายทั้งหมดเช่นเดียวกันนะคะ
ขณะที่ด้านของนายอำเภอหนองเรือระบุว่าสถานการณ์ภัยแล้งจากปรากฏการณ์เอลนีโญในปีนี้
ถือว่ารุนแรงมากวิกฤตค่ะทำให้เกษตรกรและก็ภาคการเกษตร
ได้รับผลกระทบเป็นบริเวณกว้างเลยนะคะแม้ว่าจะมีการสูบน้ำลงไปที่นาข้าวทุ่งไร่ทุ่งนาของชาวนาแบบนี้
แต่ต้นข้าวก็ยังคงแห้งตายจำนวนมาก ทีนี้ล่าสุดทางด้านขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
กำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
ต้องมีการเร่งสร้างฝ่ายแกนดินซีเมน
ตามลำน้ำสำคัญต่างๆสามสายด้วยกันค่ะ

เพื่อเป็นการกักเก็บน้ำฝนสำรองไว้ใช้ในปีนี้
และก็เป็นน้ำต้นทุนที่ไว้ใช้ในปีหน้า
เพื่อบรรเทาภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอีกด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วเอลนิโยถือว่าเป็นภัยสิ่งแวดล้อม

ดังนั้นก็ต้องช่วยกันลดเรื่องของการที่จะขาดน้ำ
ในธรรมชาติแล้วก็ในชุมชนด้วยนะคะ